มาดูสีสันของตรุษจีนกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
ถ้าเป็นไก่ต้มเนี่ยนะผมเห็นราคาอยู่ที่ประมาณสักหกร้อยบาท
แพงเหมือนกันนะแล้วก็เดี๋ยวนี้ร้านไก่ทอดชื่อดังเนี่ยนะครับ
เขาก็ขายไก่ไหว้เจ้าเหมือนกันอย่างร้านขายไก่ทอดสัญชาติเกาหลีร้านนี้นะฮะใช่
เขาก็ขายไก่ไหว้เจ้าแต่ว่าพอมาแล้วมันไม่ตรงปกครับคุณผู้ชมฮะ
คือวัยรุ่นเขาบอกว่าถ้าแบบนี้พี่เบิร์ตมันไม่ตรงปก
ข้างบนคือแบบที่ใช้โฆษณาครับ หกร้อยแปดสิบแปด บาทเกือบเจ็ดร้อย
สิ่งที่ส่งมาถึงบ้านคือด้านล่างฮะเดี๋ยวเขามีเหตุผลว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับสิ่งที่คิดไว้เนี่ยมันน่าจะเป็นไก่สีเหลืองทองแบบรูปบนใช่ไหม ฟูนะ

ฟูอวบอ้วนตัวหย่อนไปสิบสองบาทเจ็ดร้อยอะนะนะฮะ
แต่พอมาส่งของปั๊บหลุดขำพลวดออกมาเลยนะฮะ
เพราะว่าไก่ของจริงคุณผู้ชมฮะมันแห้งผอมหัวโตจังเลย
อ้วนสมบูรณ์เหมือนในภาพโฆษณาเลยและแถมมันสีน้ำตาลออกไม่ไหม้เกรียมซะด้วย
ไม่ใช่สีเหลืองทองนะครับลูกค้าสาวนำรูปดังกล่าวมาโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊ค
บอกว่าสิ่งที่อยากได้กับสิ่งที่ได้ขนาดแม่ยังบ่น อาม่าคงไม่ให้อภัย
แต่เอานะอย่างน้อยก็แปะทองกับให้มีกรอบมาย้อมใจ
อ่าตัวที่ตัวตัวไก่นะเห็นไหมครับ จะมีทองแปะมาด้วย มีทองอยู่ข้างบน
หลายคนเห็นใจแต่ก็กลั้นหัวเราะไว้ไม่อยู่
นอกจากนี้ยังมีชาวเน็ตบางคนมารีวิวไก่ไหว้เจ้าจากร้านดังนี้ด้วย
เช่นกันบอกว่าเปิดกล่องมางง
ไก่หรือลูกกรอกนะฮะบางคนก็รีวิวบอกว่าไก่ไม่แย่นะฮะถือว่าดีเลย
เพราะอะไรเพราะไก่คอยกชูตั้งไม่ตกเลยนะฮะพอไปวางคู่กับ
ไก่ต้มน้ำปลาเขาบอกดูดีเลย อ่านะฮะรสชาติก็เขาบอกว่าอร่อย มันมีคอเชิดขึ้นมา
บอกว่าพอโพสต์มันถูกแชร์ออกไปนะคือเดี๋ยวนี้ คือถ้าติด
แฮชแท็กด้วยอะไรด้วยเนี่ยนะมันจะไปถึงเจ้าของร้าน ร้านเขา ใช่
ไงไก่ทอดสัญชาติเกาหลีร้านนี้ โทรศัพท์มาขอโทษสามครั้ง
คุณผู้ชมแล้วก็อธิบายว่าคุณลูกค้าคะคือภาพด้านบน
เนี่ยนะคะมันเป็นภาพโฆษณาที่ยังไม่ได้ราดซอสค่ะ พอทอดออก
มาปั๊บเนี่ยมันจะเหลืองทองแบบนี้แหละค่ะ แต่ ที่ผ้าออกมา ค่ะ
แบบนี้คือเราราดซอสให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับส่วน อ๋อ ราด
แล้วมันจะเหี่ยวอย่างนี้หรอพี่ใช่ไหมมันโดนน้ำไงน้ำซอส
ไก่ทอดอะนะ คือคือร้านไก่ทอดเจ้านี้อร่อยที่ซอ
นั่นแหละ คือเอาอย่างนี้พี่พี่สารภาพเลยนะ พี่ยังไม่เคยกิน
ผมก็เคยกินแต่เราสั่งเป็นน่องเป็นปีกมาไม่ได้สั่งทั้งตัวแบบนี้
เพราะอันนี้คือไก่ไหว้เจ้า แล้วก็ก๊อฟกับปุ้ยจะลองสั่งให้พี่
กินหน่อยได้ไหม พี่พี่วันนี้วันตรุษจีนคนเป็นพี่ต้องให้
น้อง ค่ะ โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวจัดอ้าวนะฮะคือทางร้านก็บอกว่าเดี๋ยวส่งไก่ตัวใหม่มาให้

แต่เจ้าตัวบอกว่าพี่ไม่เป็นไรหนูเข้าใจ

แต่ที่เอาภาพมาลงเนี่ยลงขำ
เออไม่ได้จะเอาเรื่องเอาราวอะไรนะครับคือ
อีกอย่างคือการไหว้เจ้ามันก็ผ่านไปแล้ว
เป็นแบบนี้นี่เองว่ามันลาดซอสแล้วนะ
จะชื่นชมอย่างหนึ่งทอดเก่งทอดยังไงให้คอไก่มันอยู่อย่างนี้

น่าจะเป็นแบบหม้อทอดอะพี่ว่า
หม้อทอดแล้วอาจจะทอดแบบทีละตัวทีละตัวบ้าง

ใช่นะฮะแต่ข้างในลาดซอส
แหมช่างผิดเล่นตัวเองก็ได้นะครับ